เจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบศพชายอายุสี่สิบสองปี
เป็นอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคในพื้นที่ค่ะ
เสียชีวิตอยู่ในรถกระบะอยู่ที่นั่งด้านหน้า
แล้วรถยังติดติดเครื่องอยู่เลยนะคะ
ไปสอบถามพันรยาพันรยาคาดว่า

เพราะไปตระเวนเล่นเกมโปเกมอน

แต่ว่าอาการที่เป็นโรคประจำตัวอยู่มันกำเริบขึ้นมา
แล้วก็ทำให้เสียชีวิตในรถเนี่ยนะคะ
ค่ำวานนี้เองตำรวจภูทรเมืองนครนายกค่ะ
รับแจ้งเหตุพบศพชายเสียชีวิตในกระบะ
ขณะที่รถกระบะคันนี้ยังติดเครื่องอยู่เลยนะคะ
อยู่แถวปากซอยเฉลิมพระเกียรติรเก้า
ตำบลบ้านใหญ่อำเภอเมืองนครนายก

ในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตชื่อว่านายนบพร
อนุสรสมรสอายุสี่สิบสองปีค่ะ
เป็นอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคนครนายก

เป็นรถกระบะสีบอลหมายเลขทะเบียนนครนายกนะคะ
สภาพศพมีคราบเลือดไหลออกมาจากปาก

ภรรยาของผู้เสียชีวิตเล่าว่าช่วงเช้าออกจากบ้าน

พอไปถึงน้ำตกโทรกลับมาหาสามีถูกตัดสายทิ้ง
ในตอนแรกเข้าใจว่าสามีขับรถออกไปเล่นเกมโปเกมอน
ไม่สะดวกรับสายก็เลยตัดสายทิ้งไปนะคะ
เพราะว่าปกติแล้วสามีจะขับรถตระเวนเล่นเกมแบบนี้เป็นประจำเลย
ทิ้งเวลาไปอีกจนถึงช่วงบ่ายสองโมงค่ะ
กลับมาถึงบ้านเข้าบ้านไม่ได้
พยายามโทรหาสามีอีกทีนี้สามีไม่รับสายเลยนะคะ
หลังจากนั้นมาทราบว่ามีผู้ไปพบศพสามี
เสียชีวิตในรถคันดังกล่าว
ทั้งนี้สามีมีโรคความดันโลหิตสูง
แต่ว่าระยะหลังไม่ได้กินยาอย่างต่อเนื่อง

ช่วงนี้เขาไม่ได้ทานไม่ได้ทานยา เดี๋ยวเดี๋ยวรอ
ก็ออกจากบ้านมาผิด

เพราะว่าพอดีหนูออกพาลูกไปเล่นน้ำตก
เล่นน้ำตก กับญาติอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ได้อยู่บ้านแล้วเขาก็ออกจากบ้านมา

เกมไปตามที่ เล่นเกมใช่
เล่นเกมขับรถเล่นเกมอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ประมาณอย่างนั้น เรื่องเกม
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบและเก็บหลักฐาน

ที่โรงพยาบาลมสวองครักษ์
พร้อมจะสืบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดต่อไป
ใครที่มีโรคประจำตัวใดอยู่นะคะ
รับประทานยาอย่างเป็นประจำแล้วก็มีติดตัวไว้ตลอดด้วยนะคะ